พ่อบ้านแม่บ้านเข้าครัวกันสักนิดหนึ่ง
สำรวจดูซิของในครัวมีอะไรขาด
แต่ทีนี้ต้องดูด้วยนะจะเอาเงินไปซื้อของไหวไหม
พริกขึ้นราคาราคาเกือบเท่าหมูแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าของอื่นอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ตอนนี้ถูกเบรกถูกตรึงราคาเอาไว้ก่อน
เพราะว่าวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกแบบนี้ครับ

ขอมาหลายเดือนแล้วขอปรับราคาเพิ่ม
แต่ยังไม่ให้ปรับเพิ่มนะครับ

เพราะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ได้กล่าวถึงกรณีที่เครือสหพัฒน์
ขอปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บอกว่าแม้จะเห็นใจผู้ผลิตนะ
ต้นทุนการผลิตอาหารสูงจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูง

แต่กระทรวงพาณิชย์ยังขอเบรกเอี๊ยดไว้ก่อนเลย
ไม่อนุญาตให้ปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โดยให้ขายซองละ หก บาทเท่าเดิมไปก่อนนะครับ
ให้ช่วยกันตรึงราคาให้นานที่สุด
โดยกรมการค้าภายในจะไปเจรจากับผู้ผลิต
เพื่อให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้นะครับ

จะหยุดผลิตแล้วมันจะเกิดปัญหาใหม่ตามมา

แต่ผู้บริโภคก็บอกว่าจะไม่มีเงินควักกระเป๋าซื้อแล้วนะครับ
สำรวจราคาในตลาดสดกันบ้างนะฮะ
พริกตอนนี้ขึ้นราคาหนักมาก
ต้นหอมตอนนี้ก็ราคาขึ้นหนักมากเหมือนกันนะครับ
ต้นหอมก่อนหน้านี้ราคากิโลกรัมรับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท
เราไปสำรวจตรวจสอบที่อุทัยธานีที่ตลาดสดเทศบาล
โอ้โหต้นหอมคุณวราพร ขึ้นมา เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลแล้วนี่ค่ะโอ้ โห คืออื้อหื
สงสัยช่วงนี้บางเมนูอาจจะต้องตัดออกไปก่อน

บ็อกเคอรี่ราคาเดิมแปดสิบบาทขึ้นเป็น๑๒๐บาท
แต่นี่ครับทีนี้จะไม่กินเผ็ดกันแล้วมั้งเนี่ย
พริกใหญ่สีแดงราคาเดิม หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แต่ที่แพงที่สุดคือพริกขี้หนูสวนฮะ
จากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทแล้วว่า
เขาบอกราคาแพงแซงเนื้อหมูไปแล้วนะ
เพราะเนื้อหมูตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเท่ากัน
เจ้าเนื้อหมูลดลงมาแล้วเหลือสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แม่ค้าขายผักบอกว่าตอนนี้สวนผักต่างที่นำมาส่ง

เนื่องจากราคาน้ำมันที่เป็นต้นทุนในการขนส่งปรับสูงขึ้น
ทีนี้แม่ค้าหน้าแผงก็ขอขึ้นตามหน้าแผงเหมือนกันนะครับ
หากราคาน้ำมันและก็แก๊สยังขึ้นราคาอยู่แบบนี้

ขอลูกค้าเห็นใจด้วยเถอะนะฮะ

คืออันนี้ยังยังเป็นแค่ผลกระทบจากราคาน้ำมันนะคะ
เดี๋ยวฝนลงหนักเนี่ยผักเสียหาย
ไม่รู้ว่าเหมือนกันนะคะว่าทิศทางของราคาจะไปยังไง

คุณกระเตนนะกินยำไม่ใส่พริกนะนะ

ชีวิตก็เผ็ดพออยู่แล้วค่ะนะคะ
อาจจะต้องลดของร้อนอย่างพริกลงสักนิดหนึ่ง
ราคามันพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวจริงคุณผู้ชมค่ะ